จะบอกว่าข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เสียงแตก

เพราะฉะนั้นแล้วชวนคุยข่าวนี้หน่อย

ก็ปกติไง ปกติปกติเลย
แต่เนี่ยค่ะถกสนั่นพระเล่นฟิตเนส

ฟิตเนสในฟิตเน็ตแล้วมีเทรนเนอร์ส่วนตัวด้วย
มันต้องไม่ใช่เป็นพระที่ไปเข้าฟิตเน็ตเข้ายิม
คุณแต่ว่าอย่างที่ปุ้ยบอกว่ามันมีความคิดเห็นหลายฝักหลายฝ่าย
เดี๋ยวต้องลองฟังความเห็นของชาวเน็ต
คือในแง่ผมนะมันอาจจะไม่ผิดแต่มันไม่เหมาะสม
กับสิ่งที่ท่านเป็นพระสงฆ์อยู่ใช่ไหม
โลกะวัชชะใช่ไหมโลกติเตียนอะไรแบบนี้

เหมือนลูกเลยจ้านี่ยกเวทนะ
เขาเรียกยกเวทใช่ไหม อ่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไอ้ภาพนี้แหละ ครับ
มันถูกโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คข่าวสารงานพระพุทธศาสนานะคะ
ทีนี้พอมันออกมาแบบนี้แล้วยังไงดี
คนแสดงความคิดเห็นเยอะมากเลยเอากลุ่มที่ไม่เห็นด้วยก่อนดีไหม อ่านะฮะ อ่า
กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยเขามองแบบนี้ค่ะเขามองว่า
พระวิ่งบนลู่แล้วรู้สึกเสื่อมศรัทธา
หากว่าพระเนี่ยท่านอยากจะออกกำลังกายทำไมไม่ไปเดินบินทบาท

ใช่ชอบภาษาก็เดินจงกลมในวัดไง
นี่ไงบางคนก็บอกว่าเดินจงกลมสิหรือกวาดล้านวัดสิ
ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ที่สำคัญพระควรรู้จักปลงสังขาร
การเล่นฟิตเนสทำให้เกิดกิเลสหลงรูปตัวเอง

ใช่ไหมส่วนอีกกลุ่มนึงอีกกลุ่มนึงที่เห็นด้วย
ก็บอกไม่ได้แปลกอะไรเวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้ป่ะ
ใช่ไหมนี่บางคนก็มองบอกว่าพระก็คือพระพระก็คือคน
พระไม่ใช่เทพการรักษาสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญ
ทุกวันนี้อาหารที่ใส่บาทกันก็มีแต่ของมัน

สถานที่ออกกำลังกายก็อยู่ในห้องมิดชิด

กลุ่มนี้เขามองแบบนี้เอาล่ะพอมันเกิดเรื่องแบบนี้
คุณผู้ชมความเห็นสังคมแตกออกแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่เลยค่ะไปตรวจสอบ

หรือเอ็กซ์แต่งกายเรียนแบบพระ

ที่วัดห้วยประกั้งจังหวัดเชียงรายนะคะ
เดินทางไปที่วัดดังกล่าวไปพบว่ามีการสร้างห้องฟิตเนสจริง

ไว้บริเวณใต้ถุนอาคารของจริงนะเนี่ยไม่

สอบถามผู้มาใช้บริการซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของวัด
ให้ข้อมูลบอกว่าอุปกรณ์การออกกำลังกายเหล่านี้

ทางวัดก็เลยสร้างห้องฟิตเนสขึ้นมา
หวังจะให้บุคลากรพนักงานที่ดูแลวัดได้ใช้ประโยชน์
บางครั้งก็จะมีพระสามเณรรวมกลุ่มกันมาเล่น
ซึ่งเจ้าอาวาสเองก็สนับสนุนเพราะถือว่าเป็นการออกกำลังกาย
ส่วนตนเองก็เห็นด้วยเพราะพระควรมีสุขภาพที่ดี
แถมการฟิตเนสถือเป็นการเสริมสร้างบุคลิกภาพอีกด้วย ค่ะ ก็ นานาจิต ตังนะดูสิก๊อฟนี่ต้องเคยบวชแล้ว ค่ะ อื ม คือจริงๆอะถ้าเราอยู่ใน

สิ่งที่ทำก็คือสวดมนต์เอาหนังสือสวดมนต์มาท่อง
มาท่องทำให้จิตใจสงบเวลาเราไปกิจนิมนต
เราจะได้สามารถที่จะให้พรญาติโยมได้แล้วก็ท่องบทสวดมนต์ได้
หรือว่าว่างก็ไปกวาดลานวัดไปทำกิจกรรมพัฒนาบุรณวัดอะไรแบบนี้
ซึ่งเป็นสิ่งที่ที่พระท่านก็สอนคนพระที่บวชใหม่ต้องทำแบบนี้ ก็คือเป็นสิ่งที่
ควรทำ คือก็ต้องดูด้วยว่าวัตถุประสงค์ของการบวชของคุณเนี่ยคือ อะไรใช่ไหมคะ พระธรรมวินัยมีไหมแบบเนี้ย เออ อืม อืมใช่ใช่ก็นั่นแหละมันอาจจะไม่ได้ผิดหรอกนะแต่มันอาจจะไม่เหมาะสม ค่ะใช่